คุณผู้ชมเครียดเยอะละเดี๋ยวพาคุณคิงกับคุณผู้ชมไปล้วงค่ะ
ล้วงอะไรฮะ ล้วงไหเออเออเออเออมีอะไร ล้วงไห
ล้วงหายไหมคะ ในงานบุญคุณคุณเคยล้วงด้วยเหรอคะ เคยล้วงหาย
ก็ล้วงเลขไงจับเลขขึ้นมาเลย ได้อะไรบ้าง
ก็เป็นเลขฮะแล้วก็ลุ้นเลขลุ้นรวยกันอันนี้ล้วงหายอะไรอะ
ปกติล้วงไหที่งาน บุญเขาก็จะมีแจกข้าวสารอาหารแห้งใช่ ไหม ครับอา ใช่
งานนี้รับรองว่าคุณต้องอยากไป เพราะเขาแจกแหวนเพชรมูลค่าครึ่งแสน
โอ้โหคุณผู้ชมนี่เรื่องจริงนะอันเนี้ยนะคะพาไปนี่นี่เหรอฮะ
ถิ่นที่วัดยายจันทร์อยู่ที่ตำบลสำนักทองอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
ใครสนใจแล้วจะได้เป็นเจ้าของ เขาบอกโอ้โห มีคนแห่มาจากทั่วทุกสารทิศเลยคุณ
มางานนี้นะคะทำบุญเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าคนมาร่วมงานกฐินเนี่ยแน่นวัดเลย
หนึ่งในคนที่มาร่วมงานบุญผู้สื่อข่าวของเราไปลองถาม
เขาบอกตื่นเต้นมากเลยนอกจากตั้งใจอยากมาทำบุญแล้ว
ก็อยากร่วมรุ้นรับแหวนเพชรกลับบ้านไปด้วยขณะที่นะคะ
คนที่เป็นเจ้าของแหวนเพชรเม็ดงามนี้คือคุณสมฤทัยคุมญาติอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
พี่สมฤทัยบอกแบบนี้แหวนเพชรวงนี้พี่ซื้อเอาไว้เป็นสิบปีแล้วนะ
พี่ซื้อตอนพี่อยู่ประเทศนอร์เวย์ ตอนนั้นที่ซื้อสี่หมื่น
ทุกวันนี้บอกเลยต้องมีครึ่งแสนแน่
แล้วเหตุผลที่เอามาเป็นรางวัลให้สำหรับคนที่มาร่วมงานบุญกระถิ่น
กลัวว่าบัตรมันจะขายไม่หมดก็เลยใช้เนี่ยเอาแหวนเพชร
มอบให้กับทางวัดเอาไว้ช่วยให้คนมาร่วมทำบุญกันเพิ่มมากขึ้น
ฟังเสียงพี่เจ้าของแหวนเพชรละกันค่ะ แหวนวงนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ ครับเอ่อน้ำหนัก สี่หมื่นกว่า เอ่อมันเป็นของนอร์เวย์โดยตรงเลยค่ะ เป็นทองคำขาวแล้วก็มีเอ่อเป็นดาวล้อมเดือนมีเม็ดอยู่กลางแล้วก็รอบรอบรอบรอบเพชรอีกค่ะ ครับเอ่อ
โอ้โฮ ยังไงล่ะคะ ยังไงล่ะคะ ใช่เออน่าลุ้นน่าลุ้นได้ทำบุญด้วยนะฮะ
แต่ผมอยากให้คุณพี่เอาที่คุณพี่ใส่ที่คอครับ มาร่วมมาร่วมแบบว่าให้เราได้ลุ้นรวยกันด้วย โอ้โฮ แหม

ดีจังนะเป็นกุศโลบายนะครับ